เขามีการไปขุดพบกระดูกมนุษย์โบราณ
พร้อมกับเครื่องใช้เก่าแก่มากมาย

ชาวบ้านเขาไปขุดพบโครงกระดูกมนุษย
กลายเป็นซากฟอสซิลสภาพสมบูรณ์มากลักษณะคล้ายกับคนนอนอยู่ในหลุม
นะคือเป็นหลุมฝังศพนะฮะขนาดกว้างหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรยาวสองเมตร
แล้วก็ลึกลงไปห้าสิบเซนชิ้นส่วนมีกระโหลกศีรษะมีฟันหกซี่ด้วย
แล้วก็มีซี่โครงกระดูกแขนขาด้วยนะครับนายสมเกียจบริบูรณ์เจ้าของที่วัยห้าสิบสี่ปี
เขาบอกแบบนี้เขาขุดหน้าดินขึ้นมาบนที่เขาเนี่ยสิบเจ็ดไร่เศษเพื่อเดี๋ยวจะเอาหน้าดินไปขายนะ
ขุดลึกลงไปลึกลงไปหนึ่งเมตรครึ่งเอ๊ะไปเจออะไรเป็นเหมือนเป็นวัตถุโบราณ
เยอะแยะมากมายนะฮะก็จะมีช่วยจานชานดินเผาอะไรแบบนี้
เครื่องมือเครื่องใช้เครื่องประดับที่ทำจากหินจากดินมากมาย
แล้วก็งาช้างด้วยแล้วที่สำคัญก็ไปเจอโครงกระดูกของมนุษย

เรื่องต้นเนี่ยนักโบราณคดีแล้วก็เจ้าหน้าที่ของกรมศิลปากร
เข้ามาตรวจสอบแล้วบอกว่าตรงนี้มันเคยเป็นชุมชนของคนโบราณที่อยู่กันสมัยก่อน
เป็นชุมชนขนาดใหญ่มากคุณผู้ชมนึกดูสภาพมันจะเป็นมีหมู่บ้าน
มีตลาดมีบ้านคนมีวัดวาอะไรแบบนี้แล้วก็เป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์
นับอายุความเก่าแก่จากที่เขาเจอเนี่ยสามพันกว่าปี
กว่าปีเลยนะฮะแล้ววันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเจ้าของที่เขาแบบ
เขาเกิดลางสังหรณ์ใจออกไปขุดหน้าดินอีกครั้งไปเจอหลุมฝังศพและโครงกระดูกมนุษย์ที่มีสภาพสมบูรณ์มากเลย
ก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบเพิ่มเติมโอ้โหทีนี้แหละพอชาวบ้านรู้ข่าวเนอะ
เออใกล้วันออกสลากินแบ่งรัฐบาลเออไปส่องดูกันหน่อยสิมันมีอะไรไหมล่ะนะฮะ
แต่สุดท้ายแล้วเขาอยากจะให้ตรงนี้ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะคิดว่าน่าจะมีหลุมอื่นที่มีโครงกระดูก
มีข้าวของของคนยุคโบราณอีกมากมายที่อยู่ใต้ผืนนาตรงนี้ที่เขาทำกินมาโอ้ยาวนานหลายสิบปี
สุดท้ายมันกลายเป็นแหล่งชุมชนโบราณสมัยก่อนนะครับ อืมนะฮะ มองให้เป็นเรื่องคุณค่าทางการศึกษา ค่ะ